กลับมาช่วงนี้คุยกันเรื่องของการขึ้นทะเบียนสุนัขแล้วก็แมวหน่อย

ใช่ค่ะเราชวนคุณผู้ชมคุยคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นหน้าจอกันเยอะมากนะคะ
ไหนจะคุยกันทั้งทีเอาให้ตกผลึก
เอาให้รู้ถึงที่มาที่ไปต้นทางเป็นยังไง
จะได้วิพากษ์วิจารณ์กันถูกไม่งั้นเดี๋ยวมันมีแต่มุมดราม่า
นะครับท่านผู้ชมครับคืออย่างนี้ครับเมื่อวานนี้คอรมอเนี่ยที่เสนอเนี่ยเป็นร่างกฎหมายนะ

ยังไม่ได้บังคับใช้เป็นกฎหมายยังไม่ใช่กฎหมายแบบสำเร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม
คือกรมประสุทธิ์เขาเสนอค่ะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม
พระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี สองพันห้าร้อย

เขาบอกว่าวัตถุประสงค์สำคัญเลยเนี่ย
เพื่อเป็นการป้องกันการทอดทิ้งสัตว์
เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของโรคติดต่อจากสัตว์ไปสู่คน
เรื่องของการดูแลสัตว์เลี้ยงต่างอะไรแบบนี้
ก็จะเน้นเรื่องของหมาแมวก่อน

แต่เอาหมาแมวก่อนเพราะว่าหมาแมวจรจัด
อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาเยอะ ใช่ไหม มันเยอะ ค่ะ

มันก็ต้องมาแก้กันเรื่องว่าใครจะเลี้ยง

ก็พยายามทำอยู่แต่ว่าก็ทำกันแบบไม่สำเร็จสักที
เพราะว่ามันไม่มีกฎหมายชัดเจน

ตามข้อมูลของกรมประสุทธิ์นะครับ
เผยแพร่ไว้เอาข้อมูลจาก
อันนี้ปีห้าเก้านะแต่ผมย้อนปีหกหนึ่งก่อนนะ
ถ้าเป็นข้อมูลเรื่องพิษสุนัขบ้าเนี่ย
ผลสำรวจของกรมประสุทธิ์นะครับ

ข้อมูลจากเรื่องการดูแล

ได้ขึ้นทะเบียนสุนัขและแมวไว้แล้ว
แต่ยอดสำรวจสุนัขและแมว

แต่เอายอดชัดที่สรุปแล้ว

สำนักงานประสุทธิ์จังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด

มีสุนัขและแมวจำนวน สิบ ล้าน กว่า สาม สามแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ตัว

แยกเป็นสุนัขเจ็ดล้านสาม
แยกเป็นแมวสามล้านกับหนึ่งหมื่นกว่าตัว
ในจำนวนนี้เป็นสุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของ
ก็คือจรจัด หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ตัว
แยกเป็นสุนัขเจ็ดแสนแปดหมื่นกว่าตัว
แมว สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าตัว
อันนี้คือจำนวนของสุนัขและแมวที่อยู่ในประเทศไทย
ค่ะก็เลยมีความพยายามในการแก้ปัญหาเหล่านี้

ที่ไม่มีเจ้าของเป็นหมาแมวจรจัดเนี่ย
มันจะแก้ปัญหายังไงดีขึ้นทะเบียนจะดีไหม
ก็เลยนำมาซึ่งการเสนอของทางกรมประสุทธิ์เขา
แต่จริงแล้วเป็นเพียงร่างกฎหมาย
ถ้าเกิดตามขั้นตอนก็ต้องผ่านวาระการประชุม

ทิ้งกันก็ต้องไปอยู่วัดบ้างอยู่ตามถนนหนทางบ้าง
เมื่อวานที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักน้ำมนตรี
บอกว่าคอรมอลเห็นชอบร่างพระชบัญญัติ
ป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
เป็นฉบับแก้ไขนะฮะเป็นฉบับทบทวน

ที่ไม่มีเรื่องบทบัญญัติ
ที่ต้องให้เจ้าของสัตว์นำสัตว์ไปขึ้นทะเบียน
ซึ่งยากต่อการควบคุมและก่อให้เกิดการปล่อยประละเลย
สัตว์เลี้ยงให้อดอาหารให้ถูกรถชน

ดังนั้นเพื่อขจัดปัญหาของสังคมที่จะเกิดขึ้น
เพื่อคุ้มครองดูแลสัตว์แล้วก็ดูแลสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ด้วย
เจ้าของต้องดูแลสัตว์ไม่ปล่อยให้ก่อความเดือดร้อนรำคาญต่อผู้อื่น

แต่การขึ้นทะเบียนต้องมีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ

บาทจะแยกเป็นค่าคำร้องขอขึ้นทะเบียนฉบับละห้าสิบบาท
ค่าสมุดประจำตัวสัตว์หนึ่งร้อยบาท
ค่าเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ตัวละสามร้อยบาท
ถ้าไม่ดำเนินการตามกฎหมายถ้ากฎหมายมีผลบังคับใช้
จะถูกปรับนะคะปรับไม่เกินสองหมื่นห้าพันบาท
ก็เลยเป็นประเด็นที่ต้องมาถกกันตอนแรกแหละค่ะว่าโอ้โห
ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
ถ้าคนมีสัตว์เลี้ยงเยอะทำไงอะ

แต่เขายังไม่ได้บอกนะว่าไอ้ขึ้นทะเบียนเนี่ยคือขึ้นทะเบียนนะสี่ร้อยห้าสิบบาท

เบี้ยรายทางระหว่างปีอะไรอันนี้ไม่รู้แต่ว่า

ใช่ค่ะพอเป็นตัวเลขแบบนี้คนก็เลยวิจารณ์กันนะคะว่ามันแพงไปไหม
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกตัวเลขไปว่า
จริงแล้วสุนัขมันมีเยอะขนาดไหน
โดยเฉพาะสุนัขจรจัดหรือว่าแมวจรจัดอะไรแบบนี้นะ
แล้วถ้า เกิดนำไปขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยโอ้โห ครับ
คูณมาแล้วจะได้เป็นเงินขนาดนี้เลย๔๑๐๐ล้านบาท
ถ้าเกิดขึ้นทะเบียนตามกฎหมายใหม่นะถ้ากฎหมายผ่านนะ

แต่การผ่านร่างกฎหมายก็คืออันนี้คือคอรมอ
วาระคอรมอก็เลยหารือกันเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วท่านนายกรัฐมนตรีถึงขั้นเป็นห่วงนะ
ท่านก็บอกว่าคืออ้าวแล้วแบบนี้
ถ้าคนเอาหมาเอาแมวมาเลี้ยงด้วยความเมตตายี่สิบสามสิบตัวเต็มบ้านไปหมด
แล้วจะทำยังไงไปขึ้นทะเบียนแบบนี้
แล้วถ้าไม่ขึ้นทะเบียนมันก็เป็นปัญหาอยู่ดี
คือที่พลเอกประยุทธ์แสดงความเป็นห่วง
อาจารย์วิศนุเครืองามรองน้ำมนตรีบอกว่า
เป็นการทักท้วงในที่ประชุมคอรมอลเลยนะ

พอรัฐมนตรีเกษตรได้ชี้แจงอธิบายถึงการนำเสนอร่างกฎหมายตัวนี้เสร็จ
พลเอกประยุทธ์ก็เลยพูดบอกเลยว่า
การมีกฎหมายมาจัดระเบียบเป็นเรื่องดี
แต่ต้องระวังอย่าให้เป็นการสร้างภาระให้กับประชาชน
โดยเฉพาะคนที่เขาเมตตาสัตว์เลี้ยงสัตว์
และนำสัตว์มาไว้เป็นจำนวนมากเพื่อดูแลจากการทิ้งคว่าง
ตรงนี้เขาจะส่งผลกระทบได้
คือแน่นอนว่าไอ้หมาแมวจรจัดเนี่ย
ตู่บอกว่ามันทำให้เกิดผลกระทบ
มีปัญหาเพื่อนบ้านรำคาญเดือดร้อน
หมาแมวส่งเสียงเจี๊ยวเจ้า
เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นบ่อกเกิดของเชื้อโรค

หรือว่าต้องไปถึงขั้นเรื่องของการเปิดรับบริจาคอะไรเยอะแยะไปหมด
แต่ถ้ามีมากเกินไปเนี่ย

แต่ว่าจะมากขนาดไหนควบคุมแบบไหน
หากคนไม่อยากเลี้ยงเพราะว่าถูกควบคุม

แล้วเห็นว่าเป็นภาระแล้วเขาเอาไปทิ้งอะ ก็จะเอาไปทิ้งไหนไปปล่อย
มันจะยุ่งไปกันใหญ่หรือเปล่าอันนี้บิ๊กตู่ทักท้วงในคอรมอ ก็เลยยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะประเด็นที่บิ๊กตู่ทักท้วงล่ะค่ะ
ถ้าคนเอาไปทิ้งไว้เอาตามวัดอะไรแบบนี้
หมาแมวจรจัดเยอะเนี่ยมันจะเป็นปัญหาขนาดไหน
เราก็เลยส่งทีมข่าวลองไปดูนะคะ
ที่วัดตะโนธอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรียุธยาค่ะ
มีสุนัขหกร้อยตัว

ใช่ค่ะท่านเจ้าอาวาสวัตโนธก็คือพระครูอุปจิตบุญยวัฒน์นะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหฟังร่างกฎหมายฉบับนี้แล้วเนี่ย
ถ้าต้องขึ้นทะเบียนตัวละ
ท่านเจ้าอาวาสบอกที่วัดหกร้อยตัวนะโยม

จะยังไงดีคุณภาคภูมิขออนุญาตตัวเลขเถอะ
ตัวเลขกับคุณภาคภูมิมันไม่ถูกกันจริงเลย

ผมกดเครื่องคิดเลขเลยนะ หกร้อยคูณสี่ร้อยห้าสิบ สองแสน เอาเครื่องคิดเลขเลยมา ค่ะ
โอ้ยเนี่ยลองฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสดูค่ะ

จะทำให้หมาแมวเยอะขึ้น
ถ้าเกิดว่ามันมีการขึ้นทะเบียนจริง คือทางวัดเนี่ยจะเลี้ยงหมาแมวที่มีจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ย ถูกไหม
ไม่เลี้ยงจะไปไว้ไหนมันก็ต้องเลี้ยงอะ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นทะเบียนเนี่ยวัดก็ต้องมีภาระถูกไหม คือต้องไปขึ้นทะเบียน ก็ต้องมีภาระ แต่วัด

มาเก็บแล้วกลัวสิ

นอกจากที่วัดตะโนดแล้วนะคะนักข่าวของเราก็ไปคุยกับนางกวิพรวินิตเถาปฐมนะคะ
เป็นเจ้าของบ้านนางฟ้าสัจจรตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ที่นี่มีหมาแมวกว่า สองพัน ตัว อ้าว เครื่องคิดเลขมา

เอาแค่สองพันถ้วนนะคูณสี่ร้อยห้าสิบ เก้าแสน คุณเขียนมาสอนเก้าแสน
ทางเจ้าของบ้านนางฟ้าสัจจรเขาบอกว่าคือมันดีแหละ
เรื่องของการขึ้นทะเบียนสัตว์เนี่ยนะแต่ว่าค่าขึ้นทะเบียนไม่เห็นด้วยจริง
เพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้เลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเขาเลี้ยงเพราะสงสาร
เอาสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งเจ็บป่วยมาเลี้ยง
แล้วต้องเสียเงินไปขึ้นทะเบียนตามกฎหมายใหม่
ถ้าผ่านเนี่ยมันแพงมากมันจะไม่ไหวเอานะคะ
จริงแล้วก็มีคนใจบุญหรือคนที่เขามีเมตตาเนี่ย
เขาก็ช่วยเหลือสุนัขหรือแมวที่ถูกทอดทิ้งอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าถ้าเขาเกิดว่า
เขาช่วยเหลือสุนัขกับแมวที่ถูกทอดทิ้ง
ก็จะต้องมาเสียเงินทองอย่างนี้อีก

ต้องต้องบอกอย่างเงี้ยเพราะว่าสุนัขที่เราเราดูแลอยู่เนี่ย

แล้วก็มีคนเอามาปล่อยให้เราด้วยนะคะ
ไม่มีตังค์ที่จะมาจ่ายไอ้สี่ร้อยห้าสิบนี่แหละค่ะ

ที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ
แต่คนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ
โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์นะ

คือถ้าจะเอาความคิดเห็นแบบกว้างในภาพรวมเนี่ยนะครับ
ฝ่ายของผู้ที่เห็นด้วยมองว่าดี
เพราะว่าเป็นการจัดระเบียบสุนัขและแมว
ลดจำนวนสุนัขและแมวจรจัด
ให้เป็นระเบียบให้อยู่เป็นที่เป็นทาง
มีข้อมูลของหมาแล้วก็แมวแต่ละตัว
ว่าอยู่กับใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
เวลามีอุบัติเหตุเวลาถูกไปทิ้ง
จะได้รู้ว่าเออใครใครเป็นต้นต่อของปัญหา
แต่มุมของผู้ที่ไม่เห็นด้วยเขาก็มี
ใช่ค่ะคือแน่นอนตัวเลขเรื่องของค่าลงทะเบียนเนี่ยค่ะ
คือมันค่อนข้างแพงเกินไปนะคะ
ทีนี้หลายความคิดเห็นแบบนี้เนี่ยทำให้ทางคอรมอลเขาตีกลับมานะคะ
ร่างกฎหมายฉบับนี้ให้กลับไปทบทวนใหม่นะคะ
คือทางอธิบดีกรมประสุทธิ์ก็บอกว่า
ก็ต้องไปหารือกับคณะกรรมการกฤษฎีกา

แล้วถ้ามันลงตัวเหมาะสมยังไง
อาจจะมีการเสนอร่างกฎหมายเข้าไปใหม่อีกครั้ง
แต่อธิบดีกรมประสุทธิ์เขาออกมาบอกแบบนี้นะคะว่า
อาจจะไม่ต้องขึ้นทะเบียนจ่ายเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
เดี๋ยวจะไปทบทวนอาจจะจ่ายน้อยกว่านี้
หรืออาจจะไม่ต้องจ่ายเลย

โตอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็บอกเอาไว้ก็ตกลงก็คือถอยก่อน ถอนก่อนนะฮะเอามาทบทวนใหม่เพราะว่าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยบอกว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทคือเขาไม่ได้เห็นด้วย ใช่ค่ะไปทบทวนก่อน
แล้วขึ้นแล้วแล้วยังไงต้องเสียอะไรอีกไหม แล้วเงินไปไหนเอาไปทำอะไร
แล้วเขาจะมีอะไรคืนมาบ้าง
อย่างเช่นไปรับวัคซีนฟรีไปดูแลค่ารักษาพยาบาลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
แต่เอาเป็นว่าณวันนี้จบก่อนนะ

เสนอใหม่ยังไงค่อยว่ากันอีกทีค่อยมาคุยกันอีกรอบนะคะ